หรือหมอปลายเนี่ยเขาก็บวชแล้วก็เดินทางไปปฏิบัติธรรมที่ศรีลังกา
เขากลับมาอาทิตย์เดียวคุณหนุ่มเขากลับมาเพื่อพาเจ้าอาวาสวัดอะ
มาซื้อข้าวของเครื่องใช้เนื่องจากว่าที่นู่นอะ

ศรีลังกาก็เลยแบบไม่มีเครื่องเข้าของเครื่องใช้เลย
วันนี้กลับมาปุ๊บเขาก็เปิดใจว่าออกมาเตือนถึงเหตุการณ์ครึ่งปีหลังเนี่ย

บอกว่ายังมีการเรื่องตื่นเต้นในการเสียชีวิตโดยเฉพาะการที่คิดว่าใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้แล้ว
เป็นคนอายุปานกลางอายุไม่เกินสี่สิบปี

นะเขาว่าอย่างนั้นจะมีมีโอกาสได้รับข่าวไม่ดีจาก ดาราที่แบบอายุไม่เกินสี่สิบ
อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าเสียชีวิตกระทันหันมีปัญหาหนี้สินนะ
แต่ดาราแต่งงานหลายคู่นี้เรารู้อยู่แล้ว
ดาราเลิกช็อกวงการ มันก็มีตลอดอยู่แล้วไหม

อยู่แล้ว อืม มีอีกหลายคู่ไงแม่ไงว่าคู่รักดาราเลิกช็อกวงการอีก
เขาก็บอกว่า พูดถึงคนที่อายุเยอะโรคประจำตัวไปเกือบครบเทอมแล้ว
รอบนี้จะเป็นเรื่องของการที่ไม่มีงานทำมีปัญหาเงินมีปัญหาหนี้สินใช้เงินเกินตัว
เป็นปัญหาซึมเศร้าแก้ปัญหาไม่ได้ก็เลยคิดสั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้กำลังใจกันเยอะนะ
คู่รักก็จะมีแค่คนแต่งงานแล้วก็มีคนเลิกอันนี้คือกว้าง
แต่เดี๋ยวเราไปดูสี่สิบนะเราก็ส่งกำลังใจกัน

ย